ลีลาเด็ดในการตีกลองในการแสดงศิลปะการต่อสู้ของชาวมาลายูครับ
นะครับ

คืออันนี้มันคือการแข่งขันกีฬาที่ชื่อว่า

อ้าวเดี๋ยวก่อนซี่ก่อนดูคนแข่งให้ดูคนที่เขาบอกว่าตีกลงตีกลองลีลาต้องเด็ดลีลาต้องดี
ถ้าตีขนาดนี้ไม่ต้องแข่งแล้วตีกองอย่างเดียว
ยกแขนยกขาตีสิตีสิแต่ที่เขารำรำกันอยู่เนี่ยนี่คือจังหวะของปัญจักสีลัต
หรือเรียกสั้นว่าศรีละแล้วที่เห็นนี่นี่พระอาจารย์พระอาจารย์ไปเขี่ยเล่นนี่ที่เขาสนิทกันนะ
แล้วพระอาจารย์ท่านนี้เป็นที่รักของทั้งชาวไทยแล้วก็ชาวมุสลิม อ๋อน่ารักจังเลยอะ
แล้วงานนี้เขามาจัดร่วมด้วยช่วยกันเนี่ยมันแสดงให้เห็นถึงความรักสมัครสมานสามัคคีของทั้งไทยพุทธแล้วก็ไทยมุสลิมนะครับคุณผู้ชมครับ
มาจากศิลัตหลายๆคนรู้อยู่แล้วว่าเป็นหนึ่งในการศิลปะการต่อสู้ของทางมาลายูเขา
แล้วในการที่จะจัดงานแบบนี้ออกเพื่อให้มันตื่นเต้นไงและปลุกจิตวิญญาณแก่ผู้ต่อสู้
ต้องมีกลองยาวหนึ่งใบกลองเล็กหนึ่งใบคล้องอีกหนึ่งคู่และปียาวหนึ่งเหล่าโอ้ในคลิปเราเห็นนะนี่
จะมีทั้งเรื่องของการหยอกล้อกัน นี่แบบนี้ทั้งพระแล้วก็ทั้งฆราวาสแบบนี้ อ่าแล้ว ค่ะ เออ
เหนือจากนี้ก็จะมีการเล่นสนุกสนานอย่างที่เห็นเนี่ยพระท่านชื่อว่า พ่อท่านวะเป็นเจ้าอาวาสของวัดเทพนิมิตรที่จังหวัดปัตตานี
ท่านเนี่ยคุ้นเคยกันอยู่แล้วกับชาวบ้านในพื้นที่ก็จะมีภาพความสนุกแบบนี้
แต่เล่นนั่นคือเป็นสีสันส่วนหนึ่งของในงานเท่านั้น คือเป็นการแหย่กันแล้วก็ลีลาของการตีกลองเนี่ยก็ถือว่าเป็นอีกหนึ่งแบบสัญลักษณ์ของการแข่งขันประจักษ์ศิลักษณ์เลยก็ว่าได้นะคะ